วันนี้นำตัวไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คนร้ายที่บุกเดี่ยวไปเลยค่ะ
โรยตัวลงมาคือไปเจาะฝ้าเพดานเขาก่อน
มาในร้านทองทำร้ายร่างกายเจ้าของร้าน
วาดทองคำไปน้ำหนักสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
มูลค่าสิบล้านกว่าบาทนะคะ
ทีนี้ค่ะพลตำรวจโทอำพลบัวรพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
คุมตัวผู้ชายคนนี้ค่ะนายชายอองอายุยี่สิบเจ็ดเป็นชาวเมียนมา

ร้านทองทวีชัยจังหวัดภูเก็ตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึก ยี่สิบสาม ตุลาคม
จุดแรกก็คือจุดที่ในชายไปดูลาดเหลาหน้าร้าน
จุดที่สองในชายทุบฝ้าเพดานชั้นสองของร้าน
ทำให้เป็นช่องสอดตัวลงไปในห้องน้ำ
แต่เปิดประตูห้องน้ำไม่ได้ปีนกลับขึ้นไป
จุดที่สามห้องนอนชั้นสองที่ในชายเปิดฝ้าเพดานปีนลงมา
จุดที่สี่ก็คือจุดที่สามีภรรยาที่เป็นเจ้าของร้านนะคะ
นั่งดูละครกันอยู่ด้านล่างแล้วก็ในชายเอาไม้ตีหัวเขาทั้งคู่เลย
เอาสายไฟมัดมือมัดเท้าเขาด้วย
จุดที่ห้าในชายก็ให้ตัวนางพวงเพลก็คือตัวภรรยานะคะ
อายุหกสิบห้าตัวภรรยาของเจ้าของร้านนะคะ
จุดที่หกหลังร้านก็คือจุดที่ในชายปีนกลับไปที่ชั้น๒

จุดที่เจ็ดคือจุดที่ในชายเอาถุงพลาสติกใส่ทอง
เอามาวางไว้แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ขออนุญาตไปไวแบบนี้นะคะเรื่องของการทำทำแผนชี้จุดนะคะ
คือตำรวจรวบรวมหลักฐาน
นำตัวในชายตอนนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำ
แล้วก็ขออนุมัติหมายจับแล้วก็จับตอนอยู่ในบ้านพักคนงาน
อย่างที่บอกตอนแรกตำรวจเขาสงสัยตั้งแต่ต้นแล้ว
สงสัยคนงานก่อสร้างที่มีบ้านพักอยู่แถวนั้น
แล้วของกลางเพียบเลยของกลางอย่างที่บอกอะค่ะ
ทองรูปภัณฑ์สามร้อยหกสิบสามบาท ของกลางที่ได้อะนะ
แต่ของที่เขาเอาไปจริงแล้วสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะ
แต่มันเหลืออยู่แค่สามร้อยหกสิบสาม นี่ค่ะ ยังไม่ครบนะ
ปมเหตุเขาบอกว่าติดพนันออนไลน์ไม่มีเงินเลยก่อเหตุ
ผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่ามาดูลาดเหลาอยู่สองครั้งนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดนะ
แล้ววันที่ยี่สิบสามเนี่ยห้าโมงเย็นตั้งใจมาดูลาดเหลาอีกรอบนึง
แต่จากนั้นตัดสินใจก่อเหตุในอีกหนึ่งชั่วโมงถัดมาเลย
มาดูห้าโมงเย็นหกโมงเย็นก่อเหตุเลย
ขี่รถมาจอดริมถนนแล้วก็เข้าไปในตรอก
ทางเข้าบ้านร้างด้านหลังนะฮะ
แล้วก็เปลี่ยนชุดก่อนแล้วก็ปีนขึ้นไปลงมือก่อเหตุนะครับ
คือหลังจากนั้นก็หลบหนีไปนะ
คือเข้ามาก่อเหตุเนี่ยในชายเนี่ย
เขามีความรู้เรื่องการเจาะเพดานขึ้นด้านหลังตรงนี้
แล้วก็การปีนเข้าไปเนี่ยเพราะว่าเป็นช่างก่อสร้างมาก่อน
เจาะเพดานเจาะฝ้าได้นี่ฮะโอ้โห
แล้วก็ไปก่อเหตุนะครับถูกแจ้งข้อหาสามข้อหานะครับ
ลักทรัพย์เวลากลางคืนบุกรุกเคหสถาน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
นี่นะฮะ มาอยู่เมืองไทยสิบสองปี
เป็นช่างก่อสร้าง สุดท้ายเนี่ยถูกจับจนได้
เมื่อเช้าทางเจ้าของร้านก็ไปขอบคุณทางตำรวจนะฮะ
เพราะว่าก็ถือว่าได้ได้ของกลางคืนมาเยอะนั่นแหละใช่ค่ะ